จากนี้นะครับสิ่งดีที่นำมาฝากคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งเรื่อง

ที่ยว ก็ไป ไปเที่ยวกันไหม

จะพาไปที่จังหวัดเชียงรายไปชมวิถีชีวิตของชาวไทยภูเขาชนเผ่าอาขานะครับ

ตลอนเที่ยววันนี้ขอพาทุกคนขึ้นเหนือผ่านขุนเขาลำเนาไพรลัดเลาะเส้นทางธรรมชาติและบรรยากาศที่หาไม่ได้ในเมืองหลวง
มาสัมผัสวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของชนเผ่าในชุมชนเล็กๆ ที่บอกเล่าเรื่องราววัฒนธรรมชาวอาข่าที่สมบูรณ์แบบ
ณบ้านโป่งน้ำร้อนตำบลดอยหาง
จังหวัดเชียงราย
ชุมชนเผ่าอาคาแห่งบ้านโป่งน้ำร้อนนี้มีประวัติยาวนานมากว่า สามสิบ ปี เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นอยู่แบบดั้งเดิม

ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้กล้าแห่งขุนเขา เป็นผู้บุกเบิกหมู่บ้านให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่เปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศแห่งขุนเขาบ้านเกิดของชาวอาคา
ชนเผ่าอาคา เป็นชนเผ่าที่มีมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีงาม และมีคุณค่ามากๆ
อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องพูดถึงเลย นั่นก็คือ ประเพณีโลชิงช้า หรือที่เรียกว่า แย้คูอาเพล
เป็นการละเล่นโบราณที่จะจัดขึ้นในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่ของชาวอาคา
โดยประเพณีโลชิงช้าจะจัดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพื่อรำลึกถึงเทพเจ้าผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์
ซึ่งผู้หญิงชาวอาคาก็จะแต่งตัวด้วยชุดประจำชนเผ่าแบบเต็มชุด
กลายเป็นเทศกาลที่หนุ่มๆชาวอาข่าจะได้เลือกคู่ไปด้วยนั่นเองนะครับ
และอีกหนึ่งประเพณีที่บ่งบอกถึงเสน่ห์และวัฒนธรรมของชนเผ่าอาข่าได้เป็นอย่างดี
นั่นก็คือบ่อช่องตุ
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ส
ยบรรพบุรุษ โดยผู้คนทั้งหมู่บ้านจะแต่งชุดประจำเผ่ามาล้อมวง ร้องรำทำเพลง
กระทุ้งไม้ไผ่ลงกับพื้นประสานกับจังหวะทำนองกลองฉาบ
จนเกิดเป็นดนตรีรอบกองไฟ
และจะเล่นกันตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงเช้าเลยล่ะครับ
เมื่อไม้ไผ่สัมผัสดิน เสียงเพลงกระทบหู
มิตรภาพก็งอกงามท่ามกลางกองไฟกลางป่าใหญ่
ดนตรีกลายเป็นภาษาสากลที่ทุกคนสามารถรับรู้
แบ่งปัน และถ่ายทอดความรู้สึกที่อยู่ในใจ
เพื่อสร้างความทรงจำไม่รู้ลืม
สำหรับใครที่อยากมาท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชุมชนเผ่าอาคาแบบนี้
ตามรอยตลอดเที่ยวมากันได้เลยที่อาคาฮิว
บ้านโป่งน้ำร้อน ตำบลดอยหาง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย
โหเป็นยังไงอะน่าไปมา
เขาบอกว่าฮัลโหลหาคู่ไงแล้วเป็นไงฮะลงมาหายเหลือหนึ่งข้างอะ

ม่ คราวนี้เนี่ย ไม่เหลือเลย หายสองข้างเลย คือไม่มี

เพราะว่าที่นั่นเขาเปิดเป็นโฮมสเตย์ เป็นโฮมสเตย์ด้วยนะคะ

ไปหาของกินที่แบบเป็นธรรมชาติจริงด้วย
แล้วก็ไปเรียนรู้วิถีชีวิตประเพณีของชนเผ่าอาขากันด้วย

น่ารักมากแล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลย